มาดูความคืบหน้าเรื่องคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
ครูปรีชากับหมวดจรูนในส่วนของคดีอาญา
ตำรวจเขาก็แบ่งกลุ่มผู้ต้องหาเป็นหลายกลุ่มนะครับในส่วนของตำรวจนะฮะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดี
กรณีไปยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนะครับ
วันนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ได้ให้พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบรามมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
พลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งถูกย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะมาแจ้งเรื่องร้องทุกข์แล้ว
หลังจากพบว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนคดีของตำรวจสภเมืองกาญและตำรวจภูธรภาคเจ็ด
โดยยืนยันว่าจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานในคดีแรกคือคดีสลากหายก่อน
จึงจะดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิได้ ส่วนจะแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ได้หรือไม่
ก็ต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาคดีนี้
ถ้าจะออกหมายจับเพิ่มเติมตำรวจแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุแต่ไม่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่เจ้าปัญหา
ซึ่งขณะนี้กำลังสอบสวนว่าบุคคลกลุ่มนี้เข้าใจเหตุการณ์ลอตเตอรี่หาย
เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือให้การตามความเชื่อว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
ซึ่งกลุ่มนี้อาจไม่ถึงขั้นออกหมายจับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่เป็นกองเชียร์
แต่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะ
แล้วก็อีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งออกหมายจับไปแล้วสองคนคือครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแม่ค้าสลาก
ส่วนวันจันทร์ที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาได้เรียกพลโนตรีสุทธิมาพบ
เพื่อสอบถามบางประเด็นที่สงสัยยืนยันว่าไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องคดีความ
โดยพลโนตรีสุทธิย่อมรู้ดีว่าไม่สามารถเจรจาต่อรองอะไรเรื่องคดีได้
สามกลุ่มนะกลุ่มที่เกิดเหตุ สองสองในสามนะจริงๆเรื่องนี้ที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุมีแค่สามคนนะ สถานที่เกิดเหตุมีแค่สามคน แต่สองในสามก็หมายจับก็ออกไปแล้วอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวต่อไปก็เหลือสองวงวงวงที่สองคือวงที่ เกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุเช่นอ้างว่าเห็นได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าว่ามันสาเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนหรือเป็น
ความเชื่อหรือหรือจริงจริงจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริงอะไรเดี๋ยวดูหมดนะครับแต่ถ้ายังยืนยันว่า ยังเป็นคำให้การเหมือนเดิมก็เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาไปว่าสมควร ดำเนินการขั้นตอนไหนอาจจะออกหมายเรียกก็ได้นะออกหมายเรียกก็ได้เพราะเดี๋ยวไปรบกวนศาลนั้นมากนะเพราะว่า ได้ออกหมายจับ

งวดให้สอดคล้องต้องกันอืมอ่านะฮะให้กลมกลืนพวกเนี้ยนะครับผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่าทั้งสองเนี้ยถูกย้ายมาที่กองปราบนะครับซึ่งก็ได้มอบหมายงานให้ทำตามปกติเพราะว่าไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานคดีหวยสามสิบล้านนะครับและจะทำหนังสือถึงผู้บังคับพัญชาจากการสองคนน

ก็จะเป็นพยานเดียวนะฮะอันนี้ก็ต้องต้องต้องเพราะว่าพยานหลักฐานอื่นที่เราดูตอนนี้ เรามีพยานหลักฐานเดียว
คือพยานบุคคลนะส่วนพยานเอกสารเนี่ยจากกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ที่เราไปดูจากคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดูว่าในจำนวนนั้น
มีรายละเอียดทางร่างกายที่ชัดเจนขนาดไหน นะครับ
ถ้ามันชัดเจนก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยอาจจำเป็นต้องใช้
เมื่อท่านผู้การกองปราบร้องทุกข์เป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดกับท่านสุทิพย์วันนี้แล้ว
ต้องเรียกร้อยตำรวจเอกคนนั้นมาให้การอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
เป็นพยาน ถ้าไม่ถูกกันก็อาจจะเป็นผู้ต้องหา